สำหรับเจาะประเด็นประเด็นแรกวันนี้นะคะ ไปดูความคืบหน้าที่ตชดยิงชายวัย ยี่สิบเจ็ด ปี
จนเสียชีวิตที่ลานจอดรถผับแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ไปเก็บพยานหลักฐานแล้วก็ตรวจหาแนววิถีกระสุนเพิ่มเติม
เพราะว่าพบปืนต้องสงสัยตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งกระบอก
แต่ก็ยังไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของนะคะ
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุรับว่ายิงผู้เสียชีวิตจริงแต่ไม่ได้เจตนา
แล้วก็ใช้หลักทรัพย์ประกันตัวไป

ของสิบตำรวจโทพุทธิสันผู้ก่อเหตุพบว่า
ด้านหน้าฝั่งซ้ายมีร่องรอยถูกถีบจนเป็นรอยบุบ
อีกคันเป็นรถกระบะอิซูซูสีดำของนายอาทิตย์ผู้เสียชีวิต
พบรอยกระสุนยิงบริเวณข้างรถด้านซ้าย
ฝากระโปรงหน้ารถและไฟท้ายรวม สี่ถึงห้า นัดได้รับความเสียหาย
คืนวันเกิดเหตุนายอาทิตย์ผู้เสียชีวิตกับภรรยาและเพื่อนเจ็ดคน
หลังร้านเลิกทั้งหมดเดินไปที่ลานจอดรถเพื่อจะเดินทางกลับบ้าน
แต่ระหว่างนั้นสิบตำรวจโทพุทธิสันผู้ก่อเหตุ
เดินมาพร้อมกับแฟนสาวและเพื่อนอีกสองคน
กลุ่มของผู้เสียชีวิตที่รู้จักกับนางสาวเปรียว
หญิงสาวคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของผู้ก่อเหตุ
จึงพูดจาหยอกล้อตามภาษาคนรู้จักกัน
คาดว่าทำให้ผู้ก่อเหตุไม่พอใจ

ด้วยความตกใจเพื่อนของนายอาทิตย์ต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
ก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัด
พอสิ้นเสียงปืนก็พบว่านายอาทิตย์ถูกยิงเข้าที่ศีรษะและหน้าอกเสียชีวิต
นอกจากนี้ยังมีเพื่อนของนายอาทิตย์ถูกยิงได้รับบาดเจ็บอีกสองคน
ในจำนวนนี้อาการสาหัสหนึ่งคน
หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าตรวจสอบ พบอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดพร้อมกระสุน หก นัด
อยู่ใต้เบาะที่นั่งคนขับรถกระบะของผู้เสียชีวิต
และยังพบปลอกกระสุนปืนแปดปลอกตกอยู่
เป็นปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มม จำนวน หก ปลอก
ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมอีกสองปลอก

ตกอยู่ในพงหญ้าใกล้กับจุดเกิดเหตุด้วย
นางสาวอภิญญาโพชัยอายุ ยี่สิบสาม ปีภรรยาของผู้เสียชีวิต
ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับปลอกกระสุนปืนทั้งสองขนาด
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุและยืนยันว่า
อาวุธปืนที่ตกอยู่ในพงหญ้าไม่ใช่ของสามี
รวมถึงไม่เคยเห็นอาวุธปืนขนาดจุดสามแปด
ที่ตกอยู่ในรถกระบะมาก่อน
คือหมายหมายความว่า เขากลัวพวกนี้ตีเขาหรือเปล่าแต่ถ้าป้องกันตัวยิงขึ้นฟ้าแค่นี้คนเขาก็แตกหมดแล้วพี่มันกลัวใครจะไม่กลัวปืนใช่ไหม
อันนี้แฟนหนูยืนคุยอย่างนี้อยู่ดี
ตายได้ยังไงหนูมันไม่ใช่พี่มาประชันชิดขนาดนี้
มันไม่ใช่ป้องกันตัวใช่ไหมล่ะ

หนูอยู่กับแฟนหนูตลอดไม่มี
เช่นเดียวกับเพื่อนรุ่นน้องของผู้เสียชีวิต

ผู้เสียชีวิตแค่พูดคุยกับนางสาวเปรียว

แต่จู่ก็ถูกผู้ก่อเหตุ
ใช้อาวุธปืนยิงจนเสียชีวิต
ปืนดังปั้งผมก็วิ่งผมก็วิ่งไปวิ่ง วิ่งปุ๊บแล้วเพื่อนที่ล้มที่โอมคนชื่อโอมโดนยิงวิ่งไปด้วยผม วิ่งตามผมไปเข้าใจไหมพี่ แล้ว มันบอกว่าผมมันมันโดนยิงผมก็หันมาผมไม่เชื่อผมบอกว่าผมเดินไปดูเห็น

รวมถึงรู้สึกสงสารลูกสาวของผู้เสียชีวิต
ที่ต้องกำพร้าพ่อด้วยวัยเพียงขวบเศษเท่านั้น
แต่ว่าเราอยากขอความเป็นธรรมจากทาง
ทางตำรวจนะครับซึ่งเป็น

คุณจะต้องทำหน้าที่ของคุณให้ให้ตรงกับ
กับงานภาระงานที่คุณทำ

แล้วคนที่อยู่ข้างคนที่อยู่ข้างหลังเขาล่ะคะ
ภรรยาลูกเขายังเล็กอยู่เลย

ในเมื่อขาดเสาหลักไปขนาดนี้
ส่วนความคืบหน้าคดีสิบตำรวจโทพุทธิสันผู้ก่อเหตุ
เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพเมืองอุบลราชธานี
รับสารภาพว่าเป็นคนใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามมยิงใส่กลุ่มผู้เสียชีวิต

เพราะกลุ่มผู้เสียชีวิตวิ่งเข้ามาหาจะทำร้าย
หลังก่อเหตุได้วิ่งเข้าป่าหลังร้าน
แต่ไม่ทราบว่าปืนหล่นหายไปตอนไหน
โดยเจตนาพยายามฆ่ายิงปืนในที่สาธารณะ
พกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ